คนดังเขาก็ถูกกันอย่างต่อเนื่องเลย

พี่ฮายอาภาพรนครสวรรค์ก่อนเลยครับ โบไม่

ถ้ายังจำกันได้เนี่ยพี่ฮายเขาจะระดมทุน

แล้วก็ไปกว้านซื้อมาบางทีเป็นหมื่นเป็นแสน

พี่ฮายเนี่ยได้เต็มจากชุดห้าใบ

ยังไม่หมดครับเลขท้ายสองตัวสามชุด
อีกสิบห้าใบได้มาอีกสามหมื่น
รวมแล้วได้ไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทครับ

สรุปว่ากำไร หกหมื่นสี่พัน บาทครับ
พี่ฮายบอกว่าเอาไว้ต่อทุนงวดหน้าต่อไป
นี่เงินต่อเงินมันเป็นแบบนี้นี่เองครับ

โดนไปหกใบได้ไปเบาหมื่นสองครับ

แต่ของพี่มัมเป็นสามหนึ่งแปดหนึ่งแปดหกครับ
พลาดไปสองตัวก็คือไอ้ตัวเก้า สองตัวนี่แหละ พลาดไปเป็น แปดนะฮะเกือบไปเหมือนกัน อื ม
ปิดท้ายที่คุณปิงปองธงชัยครับ คุณปิงปองเนี่ย ก็เป็นนัก แสดงแล้วก็พิธีกรนะครับใช้ สูตรการ จิ้มเลือก ลอตเตอรี่ด้วย เพลงฮะ เขาใช้ เพลง โดดิ ดงฮะ โดดิดงก็ งวดที่แล้วถูกไป แล้ว ได้มาแล้ว รอบหนึ่ง รอบนี้ เลือกจิ้มมาสองรอบได้เลขท้าย ศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดไปแอีกสักงวด นะคะ โดดิดงดิ โดดิดงมันเต้นบ่อ เต้น ลงโทะ ลงทง ฮือ โดดิ ดงดิโดดิดง ลง ลงทง ต่ว่าแกเนี่ยข้ามเลขศูนย์สองไปนะตอนที่แกถ่ายคลิป ไว้ครับ ปรากฏว่า สุดท้ายมา เฉลยจริงๆว่า อ้าว ศูนย์ นี่อีก สักงวดนะคะ โดดิดง ดิโด ดิ ดง
เขาก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่าแกเหมายกแผงเลยนะ ก็ได้ทุกเลขที่อยู่ในแผงนั้นเลย
แต่ที่จิ้มเนี่ยคือแค่ทำคอนเทนต์เฉยโอ้ก็ดีใจกับทุกคนด้วยนะฮะ